เทือนใจมากๆแทบอยากจะไม่สนับสนุนไม่อยากจะไปปล่อยนกอะไรแบบนี้เลย
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นการทำบุญหรือทำบาปนะคะ
ดูเหมือนว่าการซื้อกรงมาให้นกอยู่เพื่อที่จะไปปล่อยทำบุญตามวัดเนี่ย

เพราะพ่อค้าแม่ค้าล่าสุดเอานกมาใส่ถุงพลาสติกเพื่อนำไปขายค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
นี่แหละโอ้โหเห็นแล้วสะเทือนใจไหมล่ะ
นะคะ นี่เป็นภาพของลูกนกสี่ตัวนะคะที่ถูกจับอยู่ในถุงพลาสติก
ถูกแชร์ในสังคมออนไลน์เป็นภาพที่น่าหดหู่มากๆนะคะ
โดยผู้ถ่ายเนี่ยอ้างว่านกเหล่านี้ถูกขายอยู่หน้าวัดพนัญเชิงวรวิหาร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

มีทั้งปลาเต่าแล้วก็สัตว์อีกจำนวนมากเลยที่ต้องถูกขังอยู่ในถุงพลาสติก

เพื่อที่อยากจะรณรงค์ให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์
เพื่อที่จะหยุดธุรกิจประเภทนี้ให้หมดไปจากประเทศไทยค่ะ
ซึ่งแน่นอนได้รับการตอบรับอย่างดีจากชาวเน็ตนะคะ
แพร่ไปไม่ถึง สอง วัน ตอนนี้ถูกแชร์แล้วมากกว่า เจ็ดพัน ครั้ง

ทีเรื่องเฉาๆตบกันนี่เป็นแสน

สัตว์เป็นเพื่อนอย่าเอาเป็นอาหาร
หรือว่าเอา ไป แบบว่าทำทารุณกรรมถูก ต้อง
นี่สายตรวจโซเชียลไทยรัฐออนไลน์

เราไปถามรองเจ้าอาวาสเลย

พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
วัดพนันเชิงวรวิหาร

ทราบว่าร้านค้าประเภทดังกล่าว

ซึ่งเจ้าหน้าที่วัดไม่สามารถไปดำเนินการอะไรได้
ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เกี่ยวข้อง

วงจรการซื้อขายก็จะไม่เกิด
แต่หากยังมีคนซื้อนั่นหมายความว่า
เราไปเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตสัตว์ดังกล่าว

ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องแบบนี้นะครับ
ไม่มีคนซื้อก็ไม่มีคนขาย